คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นะคะผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจก็ตั้งเป้าไว้สองประเด็นด้วยกันนะคะก็คือเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
เรื่องที่สองคือเรื่องของปมชู้สาวนะคะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือสะพานหนองไม้แก่นถนนสายเฉลิมพระเกียรติเชียนเขา
ตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนแถวนั้นเขารู้จักในนามของผู้ใหญ่นนท์ค่ะ

คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนสะพานเลยนะคะ
โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้ใหญ่โนนล้มทับอยู่
จากการตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิง

ปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามปลอกเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบปากคำชาวบ้านทราบว่าผู้ใหญ่นนท์ผู้เสียชีวิต
เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่

ผู้ใหญ่นนท์ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทำธุระที่บ้านของญาติ ค่ะ
ว่าระหว่างทางคนร้ายน่าจะดักซุ่มอยู่แถวสะพานนี่แหละ
เพื่อที่จะดักยิงแล้วยิงผู้ใหญ่นนท์จนเสียชีวิต
ถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุใกล้ที่จุดเกิดเหตุ
เพราะตรงนั้นตำรวจสังเกตเห็นว่ามีบ้านอยู่เหมือนกัน

คนแถวนั้นเขาบอกก็ได้ยินเหมือนกันมันมืดนะ

แต่พอเขารอจนหมดเสียงปืนแล้วเขาออกไปดู
อ้าวนี่ผู้ใหญ่นนท์เนี่ยมาถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสะพาน
คาที่เลยใช่ก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสภเฉลิมพระเกียรติตั้งปมสังหารไว้มีทั้งเรื่องความขัดแย้งการบริหารเงินทุนหมู่บ้านกรณีการตายร้องเรียนข้าราชการบางหน่วยผู้ตายเนี่ยไปร้องเรียนข้าราชการบางหน่วยงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบปัญหาการเมืองท้องถิ่นก็มี
สาวก็มีเนี่ยนะคะซึ่งชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างในหมู่บ้านที่พอจะเก็บได้เนี่ย
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไปค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์ยิงกันตายในวงเล่านะคะ
ซึ่งเกิดที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบอยู่ที่บ้านสายหินตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพร
ภายในบ้านเกิดเหตุไปพบนายสาธิตช้างน้ำอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
คว่ำหน้าเสียชีวิตบนทางเดินระหว่างห้องรับแขกกับห้องครัว
บาดแผลที่พบก็คือบริเวณหน้าอกชายโครงแขนไหล่ทั้งสองข้าง
รวมทั้งหมดทั้งร่างกายเลยสิบเอ็ดแผล
และพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลือนพื้นเลยค่ะ
ภายในห้องรับแขกก็ไปพบน้ำต้มใบกระท่อมแก้ว
จานแตกกระจัดกระจายเลยนะคะ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสาธิต
ผู้ตายและเพื่อนตั้งวงกัน
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่กลางบ้านเลย
ทีนี้ดื่มไปสักพักเมาสิคะ

ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ผู้ตายไปมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมวงดื่มน้ำกระท่อมคนหนึ่ง
คู่กรณีชักปืนออกมาเลยค่ะ
ตัวผู้ตายเองพยายามวิ่งหนีไปทางด้านหลังบ้าน
แต่คู่กรณีวิ่งตามไปแล้วก็กระหน่ำยิงไปด้วยปั้ง
ส่วนเพื่อนร่วมวงพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด

ซึ่งหลังเกิดเหตุมือปืนก็หลบหนีไปเช่นเดียวกัน
ตำรวจควบคุมตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำ

และอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับค่ะ